อุบัติเหตุครั้งนี้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
แต่ผู้หญิงคนนี้ที่เธอประสบอุบัติเหตุเธออ้างบอกว่า
เธอเนี่ยนะไม่ว่าวัคซีนอะไรก็ตามฉีดเข้าไปปั๊บจะง่วง
จะง่วงแล้วคราวนี้เนี่ยไปฉีดวัคซีนมา
แล้วมาขับรถหลับในชนเสาไฟฟ้าอย่างจังเลย

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ เสาไฟฟ้าหักเลย รุนแรงมาก
อุบัติเหตุนี้ต้องมีหลายแสนนะครับเพราะเสาไฟฟ้าหักเลย
รถกระบะป้ายแดงคันนี้นะครับขับมาถึงหน้าปั๊มน้ำมันปอตท.
บ้านหนองตะกูอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
แล้วก็หลุดออกมาข้างทางพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนหักแบบนี้นะครับ
แล้วรถเนี่ยนะเกือบจะพุ่งไปตกร่อง น้ำข้างทาง โอ๊ย
คนขับคือนางสาววารุณีมาราศีขออภัยครับอายุสามสิบแปดปี
เป็นพนักงานในโรงงานอุตสาหกรรมเกรดเวย์
เธอศีรษะแตกขาขวาหักแบบนี้เลยนี่ต้องประถมพยาบาลกันนะครับ
อาสากู้ภัยพนมจุดแปลงยาวนะครับก็นำตัวส่งโรงพยาบาลด้วย
ตำรวจสพแปลงยาวสอบถามญาตินะฮะเล่าบอกว่า
ก่อนหน้านี้นางสาววารุณีคนขับเนี่ยนะไปรับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ามา
เมื่อวันเสาร์ที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็ชอบหลับ
ทั้งทั้งที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนวันเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถกระบะป้ายแดงนะที่เพิ่งจะออกมาได้ไม่ถึงเดือนเนี่ย
แล้วก็ไปซื้อโทรศัพท์มือถือในตัวเมืองกำลังจะกลับบ้าน
แต่ก็มาประสบอุบัติเหตุซะก่อนคืออีกไม่กี่กิโลเมตรเนี่ยนะฮะ
โอ้ยชนเต็มเต็ม โอ้โหจะถึงบ้านอยู่แล้วนะครับ
ก็ถามว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ไหมผมคงตอบไม่ได้
แต่ถามว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วมีอาการง่วงเพลียไหม
อันนี้มีบันทึกอยู่ของหมอเขาบางคนก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน